เรื่องของอากาศร้อนจัดไม่ใช่แค่คนเท่านั้นนะครับ
ที่มีผลกระทบสุนัขด้วยคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านพักสุนัขสามขา
เขาเริ่มหงุดหงิดแล้วแล้วก็หวั่นว่าจะมีเรื่องของการระบาดของโรค
สุนัขบ้านด้วยก็ทำให้เจ้าของบ้านหมาเนี่ยออกมาร้อง
หน่วยงานไปช่วยหน่อยเถอะนะอากาศมันร้อนมากเลยนะฮะ
สภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้กำลังสร้างปัญหาและผลกระทบให้กับแหล่งที่พักของสุนัขจรจัดกว่าหนึ่งร้อยตัว
ริมถนนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับแต่ละตัวนะคุณผู้ชมโอ้โห
พิการขาขาดบ้างทุกผลภาพบ้างป่วยเป็นโรคเรื้อรังบ้างก็มีคนเอาไปทิ้งไปนะครับ
บ้างก็ป่วยเป็นมะเร็งก็มีถูกเลี้ยงในกรงแบบปิดโรงเรือนเป็นมุ้งหลังคาสังกษี
ทุกตัวต้องทนกับอากาศที่ร้อนจัดมากจนเริ่มหงุดหงิดและเนี่ยหอบแฮกเลย
คืออยู่ในกรงมันก็อึดอัดอยู่แล้วแล้วอยู่รวมกันหลายตัวแล้วประกอบกับอากาศที่ร้อนเนาะ
ตัวเองก็พิการอีกอะไรแบบนี้นะฮะ
นางปริชาติอยู่หมื่นวัย
ผู้ดูแลสุนัขจรจัดบอกว่าสุนัขทุกตัวพิการหมดเลยครับ
ก็อย่างที่บอกไปขาขาตาบอดขี้เลื้อนบางตัวก็อายุเยอะและแก่ชะลา
ร่างกายก็โรยราใกล้ตายทุกทีถูกทิ้ง
ตัวก็ประสบอุบัติเหตุรถชนขาหักขาหักถูกปล่อยทิ้งเจ้าของก็ไม่เอา
โดยงานกู้ภัยหมาแมวก็ช่วยกันนำมารักษาที่นี่
ให้ฟื้นตัวสุดท้ายก็ไม่มีใครเอามาเอาไปเลี้ยงไปก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย
ก็ถูกนำมาเลี้ยงรวมกันที่บ้านพักนี้รวมแล้วตอนนี้เยอะมากขึ้นเรื่อย
ไปฟังเสียงของเจ้าของบ้านนี้นะครับ
แล้วก็ดูแลเองค่ะก็ตกวันที่นี่ตกวันละ สามกระสอบ กระสอบละห้าร้อยห้าสิบก็ตีไปพันห้าก็อย่างเหมือนว่าเราไปช่วยมาอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้มันก็ มันไม่มีที่ไปก็เลยต้องต้องต้องเก็บเก็บรักษาไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้มันก็สะสมมาเรื่อยๆไง
คิดดูสิโอ้โหงบประมาณในการเลี้ยงดูมันเยอะมาก

เออต้องจิตใจแบบกุศลเหลือเกินอะนะ
ใครที่พอจะมีกำลังไปช่วยเขาหน่อยละกันนะครับ
คุณปริชาติก็บอกด้วยว่าตอนนี้ประสบปัญหาขาดแคลนทั้งน้ำทั้งอาหารยารักษาโรครวมทั้งวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วย
แม้จะมีหน่วยงานไปฉีดให้แต่ก็ไม่สามารถนำสุนัขทั้งหมดนั้นไปนอกสถานที่ได้เพราะมันร้อน

เงินบริจาคได้เอาอาหารบริจาคได้

และให้บ้านนี้สามารถรับดูแลหมาจรจัดได้มากขึ้น
ใช่ค่ะนะครับเห็นแล้วก็สงสารนะ